คุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านนะคะไปดูคลิปวินาทีชีวิตแล้ว
เป็นคลิปที่สะเทือนใจแล้วก็น่าหวาดเสียวจริงค่ะ
เป็นคลิปนะคะจากกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพ
ซึ่งเป็นนายช่างชนรับประทานอาวุโสจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ลงมาจากรถกระบะที่ตัวเองขับมาเนี่ยนะคะ
วิ่งไปให้รถไฟ วิ่งทับแล้วก็เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณจุดปิดกั้นรถไฟ

ใหญ่ชัยมงคลหมู่สามตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครศรีอยุธยา
สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่นายชัดชัยเกิดพุทธิเปี่ยมอายุ หกสิบ ปี
ซึ่งเป็นนายช่างชลประธานอาวุโสสำนักงานชลประทานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สวมเครื่องแบบราชการเต็มยศนี่แหละค่ะ
วิ่งลงมาจากรถกระบะโตโยต้าวีโก้สีบรอนทองทะเบียนบใบไม้มม้าหกศูนย์สี่ศูนย์พระนครศรีอยุธยา
ตัดหน้ารถไฟที่วิ่งมาพอดีทำให้ร่างของตัวเองถูกล้อรถไฟทับจนเสียชีวิตอย่างคลิปเมื่อสักครู่
หลังเกิดเหตุตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาพร้อมมูลนิธิปอเต็กตึงศูนย์พุทธไทยสวรรค์เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
โดยมีนายปัญญามั่นปานคนขับรถไฟดีเซลรางขบวนกรุงเทพลพบุรีเที่ยว สามศูนย์สี่ ยืนรอพบกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
นายสมศักดิ์เจือจันหอมอายุ สี่สิบเก้า ปีอาชีพ ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างซึ่งเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
เห็นผู้เสียชีวิตขับรถกระบะมาจากทางวัดใหญ่ชัยมงคล มุ่งหน้าไปทางวัดพนังเชิงวรวิหาร
และเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุขณะที่รถจอดชะลออยู่เนี่ยนะคะ บริเวณจุดข้ามทางรถไฟ
ปรากฏว่านายฉัตรชัยก็เปิดประตูรถฝั่งคนขับลงมาแล้วก็รีบวิ่งไปที่รถไฟให้รถไฟชนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
สำหรับนายชัดชัยเป็นนายช่างชลประธานมานานในวันเกิดเหตุน่าสลดใจนะคะ
เป็นวันสุดท้ายชีวิตการรับราชการเนื่องจากว่าเกษียณอายุราชการพอดี
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์อย่างละเอียดอีกครั้งแล้วก็จะมีการมอบศพให้ญาติรับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ